เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ก็อยู่กับผมนะครับตะครับสวัสดีครับ

แล้วก็อีกคนนึงก็คือยายาตูเร่
ที่สี่อ่า ตอนนี้ก็เลยมาเป็นยายาตูเล่ตอนที่สี่สิบสอง
แต่ยายาตุเร่ก็ไม่ใช่ฮาร์ดแมนนะ

ใช่แต่รู้สึกว่า พอพูดถึงยายาตุเร่ก็เป็นกองกลางตัวรับ

แต่แค่ว่าในช่วงที่ไปเล่นกับบาเซโลน่าเนี่ยถูกถอยไปเป็นกองกลางตัวรับ
แต่ว่าตำแหน่งจริงเขาคือกองกลางตรงกลางนี่แหละ แต่ว่าตอนที่บาเซโลน่าเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง นิดนึงนะครับ

อ๋อใช่ใช่ใช่คิดว่าหมายถึงน้องพี่ตะ

หายากมากหายากมากนะครับแต่ก็ที่จะมาเล่าก็คือจะเป็นเรื่องที่ ที่ผมพยายามค้นมาที่สุดแล้ว อืม
ค้นมาที่สุดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ก็แขวนซัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม

เพราะไอ้หัวทองยังไม่แขวนสตัส

นะครับก็ เล่นกับทีมนี้ตอนปีเก้าหกนะครับ
จากนั้นก็ในช่วงระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง

ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงชื่อภาษาฝรั่งเศสเขาถูกต้องมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าเท่าที่ผมไปโพนัสมาน่าจะประมาณนี้นะครับอ่า
คนนี้เป็นอดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ
ซึ่งเขามีแนวความคิดที่น่าสนใจก็คือเขาพยายามไปมองหาเพชรในตม
แล้วก็ขายต่อให้กับทีมยักษ์ใหญ่ยุโรปอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขา
อันนี้คือแบบว่า อะไรนะช่องทางธุรกิจเลย

เล่นในตำแหน่ง กองหน้าตัวต่ำ นะครับแล้วครึ่งหลังไปเล่นให้เป็นกองหน้า กองหน้าเบอร์เก้าเลย นะครับ
อ๋อโอเค คนบ้านเดียวกัน เออ
นะครับ แล้วก็การมาของยายาตูเล่แล้วก็อีกนักเตะสารพัดจากไอวอรี่โค้ดนะครับ
ก็คือว่าได้รับการ ยอมรับแล้วก็การดูแลเป็นอย่างดี
กับคนที่เกี่ยวข้องในทีมเบเวอเรนนะครับเนื่องจากว่า
นักเตะที่ชองมาร์กิยูเขาเลือกเฟ้นมาเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าไม่ธรรมดา
อ่าอืม แล้วก็สามารถที่จะช่วยทีมเบลเล่น ให้มีผลงานที่ค่อนข้างดีได้
อืมนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมไปลองดูก็คือว่า
เวลาที่ที่เขาจัดอันดับธรรมเนียบนักเตะ ตำนานของเบลเล่นเนี่ย
มันก็จะมีชื่อของเนี่ยครับ ยายาตูเล่เอบูเอแชร์วินโยพวกนี้อยู่
อืมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็กลับมาถึงเรื่องที่
เมตาลูโดเนส ในยูเครนนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับ

เข้าสู่เส้นทาง เข้าสู่เส้นทาง ใช่
เพราะว่าจริงตอนช่วงฟุตบอลโลกสองพัน
ตอนนั้นโกดีวัวหรือไอเวอรี่โค้ดได้ไปเตะฟุตบอลโลก
แล้วช่วงนั้นนะครับผลงานของยายาตูเล่ที่เป็นดาวรุ่งเนี่ย
ถือว่าผลงานกำลังใช้ได้เลย

ผลงานในฟุตบอลโลกที่ว่าเนี่ย
เป็น จุดตั้งต้นที่ดีที่ทำให้
โมนาโกไปเห็นฝีเท้าของยายาตุเล่
แล้วก็ดึงมาร่วมทีมในเวลาต่อมานะครับ

ยายาตุเล่กับโมนาโกเนี่ยในช่วง
ครึ่งฤดูการแรก เขามีปัญหากับโค้ช อืม

ทำให้อัตราในการลงสนามเนี่ยไม่ได้เยอะมาก
แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยผลงานของโมนาโกไม่ดีด้วยเขามีการเปลี่ยนโค้ช
คนใหม่ แล้วโค้ชคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะ
เขาก็ดึงให้ยายาตุเล่เล่นเป็นตัวหลัก
แล้วผลงานของโมนาโกในช่วงครึ่งรูปการหลังอะ
มันเลยสุดยอดมาก แล้วไอ้ความสุดยอดที่ว่าเนี่ย อืม
มันก็เลยไปเข้าตาบาเซน่าอีกทีนึง
ก็เรียกว่าอยู่โมนาโกแค่ปีเดียวแล้วก็ไปเป็นบาเซโลน่าเลย

เขาก็อยู่กับบาเซอร์น่าประมาณสามปี

พี่ตาพอรู้ไหมว่าทำไมเขาอยู่แป๊บเดียว
ว่าเขาเขาโดนสนใจหรือว่าเขามีปัญหา

โดนสนใจแล้วใครจะไปดึงตัวจากบาซ่ามาได้ง่าย

ซึ่งในช่วง
ในช่วงที่เขาอยู่บาเซโลน่าเนี่ย
เขาก็เป็นตัวหลักอยู่ ระยะเวลาประมาณหนึ่ง

เพราะว่าตอนนั้นบาเซน่ามีการเปลี่ยนถ่าย
มาเป็นเป๊บกวาดิโอลา เออนะครับ โอเค
ซึ่ง เป๊กกวาเดียล่าเนี่ย
เขาเล็งเห็นว่านักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีกว่ายายาตุเล่ก็คือ

เขาก็เลยเอาบูสเกสขึ้นมาเป็นตัวจริง
ซึ่งในช่วงที่อยู่กับ

ยายาตัวเล่จะเล่นตำแหน่งกองกลางตรงกลาง
เขาถูกล่นลงมาเป็นฟิลตัวรับ ตัวรับ
ตำแหน่งตัวรับของตัวเลขก็เสียไปให้กับบูสเกต
เขาไม่อยากที่จะอยู่กับบาเซอร์น่าแล้ว

สุดท้ายก็บาเซน่าเป็นแชมป์ อืม นะครับ
ซึ่งในภาพรวมต้องบอกว่ายายาตุเล่ในสีเสื้อของบาเซน่าก็คือว่าทำผลงานได้ดีนี่แหละ
เพียงแต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนาะใน ในแง่ของ การใช้ชีวิตอยู่
อืมเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเทรนเนอร์นี่แหละนะครับ
ไม่แคร์เลย ไม่แคร์เลยนะครับ จนกระทั่งเรือใบสีฟ้าติดต่อมา

นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเป๊บเนี่ยไม่ได้ศรัทธาในตัวของยายาตุเร่เลย
อันนี้เป็นทั้งหมดคือสิ่งที่ยายาตุเล่พูดนะ
ของเป๊บเป็นอีกสตอรี่หนึ่ง
บอกว่าความจริงเนี่ยคนที่ขอย้ายทีมคือยายาตูเล่ นะครับ
ทุกคนที่บาเซโลน่าพยายามที่จะโน้มน้าวใจเขาให้อยู่กับทีมต่อไปแต่ ก็ไม่เป็นผล นะครับ อ่า อ่า
ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลย

ราโชมอนซึ่งไม่รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จด้วยนะครับ
ค่าตัวของยายาตูเล่ในเวลานั้นก็คือยี่สิบสี่ล้านปอนด์

ค่าเหนื่อยว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์

สองแสนปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ มากกว่ากองหน้าตัวหลักบางคนของลิเวอร์พูลอีกนะครับ ใช่
ยายาตุเล่เลือกหมายเลขสี่สิบสอง นะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าถ้าเรากลับเลขสี่สิบสอง

แต่ว่าในบทสัมภาษณ์เขาไม่ได้พูดถึงว่ายี่สิบสี่เนี่ยมันลิงก์กับเบอร์ค่าตัวยี่สิบสี่ล้านนะ

ในช่วงหลังนะพอกุลมาตอนปีสองพัน

ก็ต้องบอกเป็นยุคใหม่ได้ไปตอนยุคใหม่นะครับ
ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ทำให้สโมสรได้โทรฟี่อย่างเป็นทางการ
แล้วก็เป็นจุดตั้งต้นที่ดีของเรือใบสีฟ้า

ก่อนที่จะเริ่มยิงยาวในปีถัดมาที่เป็นกุลที่ยิงลูกปิดท้ายในช่วงเก้าสิบ
พีคจริง คุณ ใช่ นะครับ

คราวนี้เขาได้ ขยับกลับขึ้นมาเป็นกองกลาง
เหมือนได้กลับมาเล่นตำแหน่งที่ถนัดที่สุด

เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับ

มันสูงกว่า อาจจะเพราะขาเขายาวกว่าหรือเปล่า
เออเออไม่รู้แต่ดูเหมือนเขาดูแบบ

ก็ปัญหาก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าจริงอย่างที่เราเห็นกันก็คือว่า

กับยายาตุเล่มันมีปัญหาระหองระแหงกันแทบจะ

ซึ่งการมาของเป๊บมันก็ส่งผลต่อการลงสนามของยายาตุเล่จริง

คือก็ไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ
แล้วก็มันยังมีปัญหาสามเศร้า
ก็คือว่า ตัวเอเย่นของยาตัวเล่ไปตำหนิเป๊บกวาดิโอล่า
ก่อนที่จะแบบมาต้องมานั่งเคลียร์กันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
มันก็มีปัญหาประมาณนี้เกิดขึ้น
ทำให้ความสัมพันธ์ของ ยายาตุเล่แล้วก็เป๊บที่มันไม่ดีตั้งแต่แรกล่ะ
มันก็ไม่ดีเหมือนเดิมมันไม่ดียิ่งกว่าเดิม มันหมางกันกว่าเดิมไปอีก
ทำให้ในช่วงที่ ยาเยอร์ตุเล่ไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้แล้วก็ออกจากทีมไปเนี่ย
มันจะมีหลายช่วงที่ ยายาตัวเองให้สัมภาษณ์ในเชิงลบต่อเป๊ปค่อนข้างเยอะ นะครับ อืม
เพียงแต่ว่าไอ้บทวิจารณ์ของของยาโตเล่ที่มันหนักหน่วงที่สุดอะมัน

อันนี้ต้องบอกว่าตัวของเป็นความเชื่อของตูเล่นะว่า
เป๊บเนี่ยเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับนักเตะจากแอฟริกา

เขาก็ยกตัวอย่างว่านักเตะแอฟริกาที่ถูกเป๊บหมางเมินเนี่ย

เป็นหนึ่งนักเตะแอฟริกาที่ที่ถูกเป๊บ

เป็นคนที่ชอบควบคุมทุกอย่าง
แล้วก็อยากที่จะให้นักเตะทุกคนต้องฟังเขาเพียงคนเดียว
จริงในบทสัมภาษณ์ตัวเลขใช้คำว่าเชื่อง
เป็นประโยคที่แรงนะ แรงนะ ซึ่งตัวตัวของตัวเล่เนี่ยไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ แรงแรงแรง โอเค อืม
แล้วเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยเคารพโค้ชทุกคนที่เขาทำงาน ในก่อนนั้นเนี่ยมาตลอดทุกคน
แต่ว่าในสิ่งที่การปฏิบัติของเป๊ปที่มีต่อเขาเนี่ยมันดูเหมือนกับสิ่งของ เออนะแต่ละคำมันก็โหดๆนะครับ อืม
เช่นภาษาสเปนหรือภาษากาตาลัน นะครับ
ใช่ไหมว่าแบบโดนหมังเงินโน่นนี่นั่นไม่ได้คุยก็มันก็ค่อนข้างลิงก์กันอยู่พอสมควร นะครับ อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าหากนักเตะคนไหนที่เป๊บไม่สนใจ
ก็จะไม่คุยกับนักเตะคนนั้นเลย

ซึ่งจริงเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันคล้าย
คือฟลาตันตอนที่อยู่บาซ่าเขาก็มีปัญหากับเป๊บ

ชอบนักเตะที่อยู่ในโอวาสของตัวเอง
ไม่ชอบนักเตะ ซนอะ
ราวกับว่าตัวเขาเป็นครูใหญ่
แล้วก็เด็กเด็กอย่างเมซี่อะไรเนี่ย
คือนักเรียนของเป๊บ อืมซึ่งถือว่าเรื่องมันค่อนข้างลิงกัน

อาจจะเกรงบารมีไม่กล้าเข้าไปคุย
ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายสองคนนี้ก็มีปัญหาจริง
แล้วก็จริงมันมีปัญหาถึงตัวของมิโนไลโอล่าด้วย
ซึ่งเขาก็ออกมาด่าเป๊บโดยตรงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ซาตันบอกว่าจริงจริงอะ
ตอนที่เขาอยู่กับบาซ่าในช่วงครึ่งปีหลัง

แล้วเป๊บอะเลือกที่จะไม่คุยกับเขาด้วย
บารมีคุณสลาตันคุณมันยิ่งใหญ่เกินทุกอย่าง
ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุย
สุดท้ายก็คือเป๊บก็เลยปล่อยสลาตันไปอยู่กับมิลานนะครับ
แล้วก็ไป ถือว่าโอเคไหมกับมิลาน

ซึ่งในประเด็นที่ยายาตุเล่ให้พูดกับฟรองก์เนี่ย
ทางเป๊กก็ออกมาปฏิเสธ ว่าไม่ใช่เรื่องจริง

ออกมายอมรับนี่ตลกนะต่อให้จริงก็เถอะ
มันถือว่าเป็นการเหยียดผิวได้เหมือนกันนะถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
ก็มีบทสัมภาษณ์พิเศษในช่วงวันสุดท้ายก็คือว่า
ตัวของยาย่าก็บอกว่า ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมไปหมดเลย
และตัวเขาก็อยากที่จะอยู่กับทีมจนถึงวันนั้น
ซึ่งจากผลงานก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ถือว่าใช่นะครับ ถือว่าใช่
เหมือนที่บอกไปก็คือทีมก็ไม่ได้โทฟี่อะไรเพิ่งมาได้ตอน ของชาติปีของยายาตัวเล็กเข้ามานะครับ ตอนเข้ามา
ที่สำคัญคือคนจำนวนมากวิจารณ์ตัวของยายาโตเล่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวหรือ ข่าวของค่าเหนื่อย
อ่า เออ ซึ่ง
ค่าตัวไม่น่าจะเท่าไหร่ค่าเหนื่อยดูหนัก

ซึ่งจนถึงทุกวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่า

นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นนักเตะที่ สำคัญมากในช่วงหนึ่ง
ต้องบอกว่าช่วงที่ยังไม่มีเป๊บมาคุมเขาสำคัญมาก
นะครับ คราวนี้กลับมาถึงเรื่องที่ยายาโตเล่ให้สัมภาษณ์กับฟรองฟุตบอลนะครับ อืม
เขาให้สัมภาษณ์ในปีสองพันสิบแปดใช่ไหมครับ

เขาก็ออกมาขอโทษนะครับแล้วก็บอกว่า

แล้วก็เหมือนทำเรื่องเป็นจดหมายขอโทษ กับทางเป๊บโดยตรง
เพียงแต่ว่าทางเป๊บไม่ได้ออกมาตอบรับหรือปฏิเสธกับคำขอโทษใดๆเลยของ ยายาตูเล่ อืม อืม นี่ก็

ซึ่งจนถึงปีสองพันยี่สิบสองตัวของเป๊ปก็ไม่ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของยายาตูเล่เลยนะ

ถ้าสองคนนี้ทำงานด้วยกันแบบจริงจังน่าจะดี
ต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายครับที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับยายาตุเล่
อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องหาของยายตัวเล่เนี่ยค่อนข้างมีน้อย อ่า
เป็นเหมือนคอลัมน์พิเศษในช่วงยูโรสองพันยี่สิบที่เตะในปีสองพันยี่สิบเอ็ด

เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มุมมองของเขาที่มีต่อการเล่นฟุตบอลในอังกฤษ
และสิ่งที่เขา เหมือนจะแนะนำให้ นักเตะรุ่นหลังไปจนถึงแฟนบอลมาดูในประเด็นนี้
ประเด็นนี้ก็คือประเด็นที่ว่า คุณจะทำยังไงกับเอ่อเรียกว่าไงดี
เมื่อคุณต้องมาเล่นฟุตบอลอังกฤษคุณจะทำยังไงถึงจะเอาตัวรอดจากฟุตบอลอังกฤษได้
เขาสามารถที่จะครองบอลได้นานเป็นสิบวินาทีเลย แต่ในอังกฤษน่ะอย่างเก่งอะสามวินาที ถูก พุ่งมาจัดการแล้ว อืม อืมอืม
เพราะว่าฟุตบอลสเปนคืออาจจะปล่อยให้นักเตะคนนั้นเลี้ยงบอลได้นานแต่อังกฤษไม่ใช่ เขาพุ่งชาร์จทันที อืม

ด้วยพวกตัวอังกฤษฮาร์ดแมนพวกนี้มันเข้าหนักอยู่แล้วนะครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องที่เขาพูดมามันเป็นเรื่องตลก
เกี่ยวกับการเพิ่มกล้ามเนื้อก้นกับกล้ามเนื้อสะโพกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
เล่นฟุตบอลโดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยการมีกล้ามเนื้อส่วนเนี่ย
ที่แข็งแรงมากๆอะมันช่วยได้จริงเพราะว่า คุณจะสามารถป้องกันลูกบอลจากผู้เล่นคู่แข่งได้ อืม
คือไอ้กล้ามเนื้อตรงก้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโล่นะครับ
ที่จะสร้างช่องว่างระหว่างผู้เล่น ฝ่ายตรงข้ามกับตัวคุณเอง
ทำให้คุณมีเวลาที่จะครองบอลได้นานมากขึ้น
ขาแข็งว่างั้นเถอะจะทำให้ตัวแข็งขาแข็งขึ้น
ตัวของยายาตัวเลขเขาบอกว่าให้คุณไปสังเกตลาฮีมสเตอร์ลิ่ง
เวลาที่ลาฮิมสเตอร์ลิงได้บอลในตอนท้ายเกมแล้วไปอยู่ตรงมุมธง
มันจะไม่มีนักเตะคนไหนที่แย่งบอลจากลาฮิมสเตอร์ลิ่งได้
เขาบอกให้สังเกตเรื่องนี้นะครับ
ยายาตัวเลขบอกว่ายังมีอีกคนนึงที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือ
เอ็นโกโลกองเต้เขาบอกว่า กองเต้ก็เป็นอีกคนนึงที่มีกล้ามเนื้ออืม
บริเวณก้นและสะโพกที่แข็งแรงมากมาก อืม อันนี้เห็นเป็นรูปธรรมเลย อ่าขาเขาจะ
ด้วยจุดศูนย์ถ่วงของกองเต้ค่อนข้างต่ำ
ทำให้เวลาที่เขาเข้าปะทะเขาจะสามารถจะ ป้องกันบอลจากคู่แข่งได้เป็นอย่างดี
บ็อกบาร์จะมีลักษณะทางกายภาพ
ยาตัวเล่ก็คือขายาว แล้วเวลาที่ป๊อกบาปกป้องลูกบอลจากคู่แข่งเนี่ย อืม
เขาจะใช้สะโพกบังไว้ก่อนเสมอ

ใช่แต่ว่าเวลาที่เขาเอาขาไปเกี่ยวแล้วเขาจะเอาก้นหรือสะโพกเนี่ยไปกันไว้ก่อน
อันนี้คือสิ่งที่ ยายาตัวเล่บอกนะครับ
เขาบอกว่า ถ้าหากการดูฟุตบอลครั้งต่อไป
อยากให้คุณลองสังเกตดูว่านักเตะเหล่านี้ใช้กล้ามเนื้อส่วนล่างในการป้องกันลูกบอลมากน้อยแค่ไหน นะครับ อืม
อืมนี่เป็นสิ่งที่ ยายาตัวเล่บอกมานะครับ
ลลี่เลยอะบูลลี่ลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยถ้าวิ่งมันเลยเป็นอย่างนั้นไง นะครับ
ก็ตูเล่อยู่กับแมนซิตี้เป็นเวลาแปดปี
เริ่มต้นสัญญาในปี สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบ
ก็ ระหองระแหงกับเป๊บสองปีก็คือสองพันหก สองพันสิบหก ถึงสองพัน
ก็ยืดเยอะอยู่นะกับเป๊บถือว่านานนะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อยายาตุเร่ดูเหมือนจะอยู่กับซิตี้นานกว่านั้นนะ
ใช่เพราะจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่เขาไม่ได้ลงด้วย ปัญหาเยอะกับ กับตัวเป๊ปนี่แหละนะครับอืม อืม
ทางด้านผลงานส่วนตัวต้องบอกว่าเขาทำได้ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดประตู นะครับ อืม
ปีนั้นยิงไป ยี่สิบ ประตูกับ เก้า แอสซิส
เป็นกองกลางยังไงที่เป็น ดาว ซันโวทีมใช่ ใช่ใช่

ซึ่งตูเล่เนี่ยเขาอธิบายด้วยว่าผลงานของซีซั่นนั้นมันเป็นเพราะว่า
รู้ว่าแต่ละคนมีลักษณะการเล่นสไตล์การเล่นยังไง

ใช่แล้วทุกอย่างมันลงล็อก ก็เลยทำให้ตัวนั้นซีซั่นนั้นตัวของตัวเล่เนี่ยมีพื้นที่ในการเล่น

ยายาตุเร่เป็นคน เดียวในยุคใหม่เป็น เป็นหนึ่งไม่ใช่เป็นคนเดียวเป็นหนึ่งในคนที่ชอบในยุคใหม่ อืม
ที่ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกหมั่นไส้อะ เออรู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่เป็นเป็นหนึ่งคนที่แบบ โคตรเจ๋ง
อีกคนนึงที่ ชอบแต่ชอบแซวก็คือ ไม่ใช่ คอมปานีคอมปานี
รู้สึกว่าคอมปานีก็เป็นอีกคนนึงที่แบบเออมันเท่ดีเว้ยกับอีกกุลแน่นอนกุล
เล่นทั้งจังหวะมีบอลแล้วก็ไม่มีบอลได้ดี อืม ครับ อืม เออ ยายาตูเร่ก็เขาย้ายไปไหนนะหลังจากออกจากซิตี้ลืมไปแล้ว
นะครับ ประมาณนั้น น่าเสียดายน่าเสียดายน่าเสียดายสำหรับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้ายาย่าเล่นกับเป๊บได้เนี่ยน่าจะมัน
ใช่แต่ก็นั่นแหละครับเหมือนน้ำมันกับไฟครับมันมันไม่ค่อยเข้ากัน
เคมีมันไม่ค่อยดี คือมันตลกที่ว่าคือหนีจากตอนที่อยู่บาเซโลน่ามารอบหนึ่ง อืม
คือถ้าเป็นแบบเหมือนกรณีของมูรินโญ่หรือตอนกับมาคิตยานอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า
มันค่อนข้างที่จะสมูทกว่าโอเคจริงอยู่ว่าตอนซีซั่นที่เราจะเริ่มเนี่ย
แต่ว่าโตของเป๊ปกับเยตัวเล่มันค่อนข้างจะแบบ ปัญหาค่อนข้างเยอะ อืมนะครับ อืม
อาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ว่าก็ตามข้อมูลที่พยายามจะหาให้ได้มากที่สุดแล้ว
จริงเมื่อกี้ตอนระหว่างอัดเนี่ยผม เซิร์ชข้อมูลไปด้วยนะ เผื่อมีอะไรมาเสริมได้ ก็ไม่มี อืม ครับ จริงดิ
ไม่ค่อยมีมันหาค่อนข้างยากครับแต่มันต้องเล่าเพราะว่ามันเลขสี่สิบสองมันเป็นเบอร์ของ อืมใช่ มันไม่มีใครด้วย

อ๋อกลับไปโอลิมเปกอส

ฉิงเต่าปะฉิงเต่า เอฟ ซี มะ

ไปเล่นที่จีนด้วยเออเราไม่เราไม่ได้ติดตามเลยนะ

มีจาวิสเอาส่งข้อมูลมาให้ตอน

จริงนี่คือตัวแทนเวียร่าอีกคนเลย
ถ้ามาเล่นกับเวนเกอร์อาจจะอาจจะเพิ่มความดุดัน

นะครับก็เหมือนเดิมช่วงนี้ก็เงียบเหงาหน่อย
มันไม่มีครับอาจจะอาจจะไม่ค่อยคึกคักในเรื่องของ
การชมฟุตบอลก็ช่วงนี้ก็ลุ้นกันไปในตลาดนักเตะ

ดูฟุตบอลทีมชาติเนชั่นลีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ ผมก็ภาวนาเมื่อไหร่จะจบสักทีวะผมอยากคือผมว่า ก็ไม่ค่อยจะหนุกเท่าไหร่
ไปแล้วแล้วก็เตะนานด้วย คือนักเตะมันควรได้พักแล้วอะ เออ อยากให้เห็นเปิดตลาดตอนเนี้ย
คิดว่าหลายทีมคงแบบจ้องกันมันกว่านี้
ก็ในช่วงที่เราเพิ่งเข้าห้องอัดวันนี้ก็

ก็นั่นแหละครับก็จะมีสองดิวแล้วก็
ล้านยูโร คิดว่าน่าจะหมดแล้ว

ก็ ก็ลุ้นกันไปว่าจะเกิดใครเกิดอะไรอีกแต่คิดว่าในทีมอย่างเชล
ผ่าตัดเสร็จทันเปิดฤดูการหรือเปล่า
ฤดูการนี้จะแบบกลับมาครบสามสิบสองหรือยัง
มาแล้วอย่างน้อยก็คิดว่า อะไรอะไรก็คงดีขึ้น
ใช่เขาเพิ่งมาแซวผมในเฟซบุ๊คเรื่องนูนเยสอยู่เลย
นะครับอะก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไป
ใน วงการฟุตบอลทั้งพรีเมียร์ลีก
หรือว่าลีกอื่นในยุโรปหรือลีกไทยใดก็ตามแต่
นะครับก็เราก็จะมีมาอัปเดตเรื่อย

สปอยสี่สิบสามนิดนึงพี่บอย

มีชื่อเขาปรากฏอะแทบจะ อี พี เว้น อี พี ได้เลย เออ

อันนี้เราต้องจัด อี พี เขามาหนึ่งเต็มมันแบบ เต็มเต็มเลย ใช่ ใช่

เป็น อี พี สำหรับเขาโดยเฉพาะเป็นแบบ

แล้วทุกคนจะออกด้วยว่าเออมันพูดบ่อยจริงไอ้สองคนนี้
บอกเลยว่า อี พี สี่สิบสามเนี่ยยาว
ยาวแน่ๆยาวกว่าตูเล่เท่านึง

แล้วก็ที่ผมจะเล่าใน อี พี สี่สิบสามเนี่ย
ก็คือว่าทอนไปเยอะมากแล้ว

ก็บ่ายสองโมงนะครับวันเสาร์
ถึงแม้จะไม่มีบอลแต่เราก็ยังอยู่
นะครับก็ติดตามฟังกันได้ตามช่องทางต่างที่

ช่วงนี้ตันตันก็ส่งข้อมูลมาให้เราได้

เราบอกว่าเรามากันยาวแน่นอน ยาวครับ
ยังไงก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน

สวัสดีครับผม Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที